และตอนนี้นะคะก็อยู่คุณแม่เช่นเคยนะจ๊ะ

วันนี้นะคะคำถามของเราจะไปลงที่เรื่องของการเงินนะจ๊ะ
ว่าใครนะคะมีเกณฑ์ที่จะโดนชักดาบ

ที่ช่วงนี้ต้องระวังจะถูกชักดาบ

แต่ตอนนี้ไปฟังหมอต๊อกแต๊กดูดวงประจำสัปดาห์กันก่อนเลยค่ะ
สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน
ต้องบอกเลยนะคะว่าในสัปดาห์นี้การงานของคุณค่อนข้างราบรื่นดีและลงตัวมากๆ
ในช่วงนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่จะบอกว่าการเจรจาประสบความสำเร็จค่ะ
และการเงินก็หมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าซื้อของชิ้นใหญ่ด้วย ดังนั้นก็ถือว่าคล่องตัวนะคะ
แต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ยนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย
อย่าขุดคุยอย่างงอนเยอะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ
แต่ใครที่โสดอยู่นะจ๊ะช่วงนี้บอกเลยนะว่ากระชุ่มกระชวยแน่นอน
เพราะว่ามีคนเข้ามาขายขนมจีบนะจ๊ะ
และการทำบุญนะคะ คุณแม่แนะนำการทำบุญเสริมดวงนะคะ
ให้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ แล้วก็บริจาคโลงศพนะ

มาต่อกันที่วันอังคารนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารในเรื่องของการงานนั้นนะคะ
ก็บอกเลยว่าไปได้ดีมากๆ การงานได้รับโอกาสต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่

ส่วนเรื่องของการเงินนะคะของคุณก็ถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน

ส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่นะคะต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ก็ถือว่าไปได้ดีเหมือนกันแหละนะคะ
เริ่มดีขึ้นเริ่มได้ปรับเนื้อปรับตัวปรับความเข้าใจกัน
ส่วนคนโสดแนะนำว่าเออช่วงนี้อาจจะต้องโสดไปก่อนหรือเปล่านะคะนิ่งๆก่อนนะ
การทำบุญเสริมดวงนะคะคุณแม่แนะนำนะคะให้ไหว้เสด็จพ่อรอห้าค่ะ
มาต่อกันที่วันพุธนะคะ การงานนะคะในช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าการงานของคุณราบรื่นมากๆ
ลงตัวค่ะและที่สำคัญงานที่คุณคาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จ
รวมไปถึงในเรื่องของความรักนะจ๊ะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ
ต้องบอกเลยว่าความรักของคุณในช่วงนี้นะคะไปได้ดีราบรื่นมากๆ
แต่ใครที่โสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักแบบว่าแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ
การทำบุญเสริมดวงนะคะ คุณแม่แนะนำให้ไหว้หลวงพ่อโสธรค่ะ
มาต่อกันที่วันพฤหัสนะคะ การงานต้องบอกเลยนะว่าในช่วงนี้นะคะ
ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด เพราะอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ก็สามารถลงทุนได้นะคะ
แล้วก็ถือว่าการเงินก็ถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีอยู่
ในเรื่องของความรักเองก็ต้องบอกเลยว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ

คือช่วงนี้เขาบอกว่าเหมือนเอาใจกันเก่งอะนึกออกมา support กันและกัน
แต่ใครที่โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้บอกเลยนะคะว่า
มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าโดนเด็กเข้ามาพัวพันแล้วแบบว่าหลอกให้อยากแล้วจากไปนะ
การทำบุญเสริมดวงนะคะ คุณแม่แนะนำให้ไหว้พระพิฆเนศค่ะ
มาต่อกันที่วันศุกร์นะคะ หน้าที่การงานของคุณในช่วงนี้นะคะ
ก็จริงๆถือว่าหนักหน่วงอยู่พอสมควรเพราะว่างานค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าเรื่องของการเงินเนี่ยก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงเหมือนกัน
ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการเงินนะคะ
อาจจะไม่เป็นไปตามที่หวังนะคะดังนั้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยค่ะ
ส่วนในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยว่า
ในเรื่องของความรักคนมีคู่เนี่ยในช่วงนี้นะคะ
มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ
แต่ใครที่โสดอยู่ช่วงนี้ก็อย่าเผลออกเผลอใจง่ายๆนะ
เพราะว่าถ้าเผลอใจปุ๊บเนี่ยคนที่เจ็บตัวจะเป็นเรานะจ๊ะ
ให้ไหว้นะคะพระตรีมูรติค่ะ
มาต่อที่วันเสาร์นะคะ หน้าที่การงานของคุณในสัปดาห์นี้
ต้องบอกเลยว่างานราบรื่นดีนะคะลงตัวมากๆ
แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการเงินก็ถือว่า
หมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบว่าช้อปปิ้งออนไลน์เยอะรายจ่ายจุกจิกก็จะเยอะนิดนึงดังนั้นต้องระมัดระวังหน่อยค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้บอกเลยว่าความ
รักลงตัวดีนะคะไปได้ดีมากๆแล้วก็เอาเอาใจกันดีแต่ใครที่โสดอยู่ช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอ
รักซ้อนซ่อนรักดังนั้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยค่ะการทำบุญ
เสริมดวงนะคะ คุณแม่แนะนำให้ไหว้พระยาครุฑค่ะ มาต่อ
ที่วันอาทิตย์นะคะวันสุดท้ายค่ะการงานของคุณในวันนี้
นะคะ จะปวดหัวกับบริวารนิดนึง บริวารไม่ค่อยลงตัวค่ะ
ส่วนเรื่องเงินนะคะต้องบอกเลยว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือไม่ค่อย
ลงตัวด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ
และที่สำคัญในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีคู่อยู่
แล้วเนี่ยบอกเลยนะว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะจุกจิกนิดนึงใน
เรื่องของอารมณ์ในเรื่องของโลกส่วนตัวสูงจนเกินไปนะคะ
ทำให้เกิดความห่างเหินเกิดขึ้นแต่ใครที่โสดอยู่นะคะ
บอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะพบรักกับคนต่าง
ชาติอีกแล้วนะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ คุณแม่แนะนำให้
ไหว้พระแม่อุมาเทวีค่ะ ครบไปแล้วนะคะ ดวงโดยรวมทั้งเจ็ด
วันค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเฉลยกันแล้วนะคะ
ว่าดวงคนเกิดวันไหนค่ะที่มีเกณฑ์โดนชักดาบคน
ยืมเงินแล้วไม่คืนหรือโดนหลอกในเรื่องของการเงินนะ
คะนั่นก็คือ คนเกิดวันศุกร์ค่ะมากที่สุดเลยในสัปดาห์
นี้นะดังนั้นคนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้ห้ามให้ใครยืมเงิน
อย่าเพิ่งลงทุนก้อนใหญ่นะคะหรือบางทีอาจจะลงทุนไปแล้วก่อนหน้านี้
และในช่วงนี้อาจจะแบบมีผลกำไรกลับมาไม่ได้คืนเรา
หรือพอเราจะเอาเงินคืนปุ๊บกลับไม่ได้เงินนะ
ดังนั้นช่วงนี้คนวันศุกร์ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ
อีกวันหนึ่งที่มีเกณฑ์แต่ว่าเป็นเกณฑ์เล็กน้อยมากๆเลยนะคะ
นั่นก็คือคนวันอาทิตย์ที่อาจจะไปมัดจำอะไรไว้
หรืออาจจะไปซื้ออะไรไว้แล้วแบบว่าบางทีเขาอาจจะแบบไม่จ่ายเป็นเงินคืนนะคะ
ดังนั้นช่วงนี้ก็คนวันศุกร์และวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ
เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะโดนชักดาบเรื่องของการเงินค่ะ
เอาละค่ะสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันนะคะว่าคุณแม่จะมาดูดวงให้กับเรื่องอะไรนะคะ
เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ